ขยายผลต่อนะฮะเจ้าหน้าที่กำลังขยายผลกันอยู่นะครับ
คดีที่พบโครงกระดูกเยอะแยะไปหมดเลยในพื้นที่บ้านของในไอซ์หีบเหล็ก
ค่ะนะฮะหรือว่านายอภิชัยองค์วิสิตวัยสี่สิบเอ็ดปี
บ้านอยู่สุดซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ดเขตบางแครกรุงเทพนะครับ
เริ่มต้นจากศพแรกก็คือศพของน้องกุ๊กกิ๊กที่ในไอซ์เอายัดหีบเหล็ก
ใช่ค่ะ ตอนที่พาเขามาอยู่ด้วยที่บ้านเพราะว่าน้องเขาเป็นสาวไซลาย
อืมอ่าน้องเขาขาดอาจารย์ขาดอากาศหายใจอ่า
แล้วก็เสียชีวิตก็เลยเรียกเพื่อนมาช่วยขุดฝังดินฝังศพเอาไว้นะครับ
อ่าจากนั้นมีคนให้ข้อมูลว่าอ่าในพื้นที่บ่อน้ำอ่า
สระน้ำสองไร่เนี่ยในพื้นที่บ้านที่มียี่สิบไร่ของในไอซ์เนี่ย
ก็มีโครงกระดูกมนุษย์นะ ท่ามกลางกระแสข่าวแล้วก็คำบอกเล่าของผู้คน
ที่บอกว่ามีคนเข้ามาในบ้านในไอซ์แล้วหายไปไม่ออกมาก็หลายคน
งมกันอยู่สองวันนะครับวันแรกนะฮะสิบหกมีนาคมมกราคม
พบชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์นะครับ ยี่สิบแปด ชิ้น วันที่ สองสิบเจ็ด มกราคม
วันที่สองพบอีกสองร้อยแปดสิบแปดชิ้นรวมแล้วสามร้อยสิบหกชิ้นนะฮะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวรอผลการตรวจพิสูจน์ของ เจ้าหน้าที่อย่างละเอียด
ว่าตกลงแล้วจะเป็นใครกี่คนอะไรยังไงนะครับดูแล้วไม่ใช่เพียงศพเดียวแน่นอนอะ
แล้วในจำนวนนี้คาดว่ามีชิ้นส่วนกระดูกของผู้ชายด้วย
ซึ่งก็จะสอดคล้องกับหลักฐานที่งมพบจากในน้ำที่มีกางเกงชั้นในผู้ชายติดมาด้วย
ใช่ค่ะมีทั้งชุดผู้หญิงมีกางเกงชั้นในผู้ชาย
ก็เลยไม่รู้ว่าในไอซ์ทำอะไรกับใครยังไงไว้บ้าง

ตัวในไอซ์เองตอนนี้ถูกฝากขังอยู่ที่เรือนจำนะครับ
คดีที่ดำเนินคดีไว้ก็คือเรื่องของยาเสพติดกับอาวุธต่าง
แล้วก็เรื่องคดีของน้องกุ๊กกิ๊กก็เตรียมจะแจ้งข้อหาอยู่นะฮะ
ที่เหลือก็รอกันต่อไปว่าจะมีพยานหลักฐานอะไรเพิ่มเติมบ้าง
ชิ้นส่วนโครงกระดูกผู้หญิงที่ถูกถ่วงน้ำแล้วใช้เหล็กดัดประตู แล้วก็ม้าหินทับเอาไว้นะครับ
ตำรวจกำลังเรียกพยานมาสอบเพิ่มเติมเพราะคาดว่าอาจจะเป็นศพของน้องออยหรือว่านางสาวออย
ที่ได้ข้อมูลมาจากเพื่อนของนายไอซ์ว่าออยเนี่ยเป็นสาวไซส์ไลน์
ในไอซ์เคยพามาบ้านเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หลายปีมาแล้วนะครับ
นี่ฮะวันนั้นที่งมขึ้นมาวันที่สิบหกวันแรกเลยสิบหกมกราคม
คาดว่ากระดูกยี่สิบแปดชิ้นที่พบที่ถูกประตูเหล็ก
เหล็กดัดประตูทับเอาไว้เนี่ยจะเป็นน้องออย
ตำรวจกองกำกับการสวัสดีภาพเด็กและสตรีกำลังขยายผลเพิ่มเติมอยู่นะครับ
ตอนนี้สอบพยานใกล้ชิดกับในไอซ์ให้ข้อมูลว่ามีศพที่ถูกในไอซ์
ฆาตกรรมอำพลางคดีเอาไว้ในพื้นที่บ้านของตัวเองเนี่ย
โดยเฉพาะบ่อน้ำเนี่ยฮะ แน่เลยนะพยานบอกว่าสี่ศพ
สี่ศพค่ะแต่ตอนนี้ยังหาไม่พบว่าเป็นใครอะไรยังไงบ้าง
จากศพของน้องกุ๊กกิ๊กที่ถูกฝังดิน
ถ้าไม่รวมเนี่ยแสดงว่าต้องอยู่ในน้ำ
แต่ ชิ้นส่วนกระดูกสามร้อยสิบหกชิ้นที่เจอสองวัน

ถ้าเขาแยกชิ้นส่วนมาสามร้อยสิบหกชิ้นเป็น คนสี่คนอันนี้ หรือว่าผู้ชายหนึ่งผู้หญิงสามอะไรมันจะได้ไปขยายผลต่อ
ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับเป็นบ้านพักคนงานด้วยมีบ้านไม้อยู่มีร่องน้ำมีป่ารก
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวโทรทัศน์ทีวีว่า แถวแถวเนี้ยเนี่ยบ้านหลังนี้คุณเขียนมาสอน ค่ะ
ไม่ใช่ว่าไอซ์ไม่เคยมานะในไอซ์เคยมานะช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยปีสองห้า
ในไอซ์มาบ้านหลังนี้บ่อยมาก ล่าสุดก็ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเห็นในไอซ์พาหญิงสาวมาบ้านหลังนี้ด้วยนะ
คาดว่าเป็นน้องกุ๊กกิ๊กนะครับ แล้วก็กลับออกมาพร้อมกับถือโฉนดที่ดินสองใบ
จากนั้นน้องกุ๊กกิ๊กก็หายตัวไป
จนเป็นข่าวว่าถูกฆ่าฝังดินเอาไว้ นี่อันนี้มีคนเคยเห็นแต่เขาก็ไม่รู้รายละเอียดมากกว่านี้
ทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านหลังนี้นะครับ ไม่มีคนอยู่แล้วแต่มีสุนัขอยู่สี่ตัวนะฮะ
ได้ยินเสียงใช่ไหมเนี่ยเห็นไหม มีสุนัขอยู่สี่ตัว
ล่าสุดก็เป็นนักศึกษา ก็เขาเดินมากดน้ำที่ที่ตึกนี่แหละ
สุดท้ายที่ที่ผมเห็นไม่เกินมันคิดว่าไม่ไม่น่าจะเกินสองสามเดือนไม่เกินนี้ แต่ไม่ใช่น้องกิ๊ก
ไม่ใช่ไม่ใช่น้องกิ๊กนั่นผมเห็นก่อนหน้านั้นแหละเห็นก่อนหน้านั้นแหละ
เขาเดินมาด้วยกันผู้ชายเดินถอดเสื้อ ผู้หญิงก็ใส่แบบชุด ข้างด้านหลังเขา
เขาจะเปิด ก็เห็นรอยสักเขาหมด
นี่นะฮะก็ต้องรอให้ตำรวจเข้ามาตรวจสอบอีกทีหนึ่ง
เขาก็ต้องไปจอดรถที่ซอยแถวทางเข้าบ้านในไอซ์
บ้านในไอซ์เนี่ยอยู่สุดซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ด
เพราะว่าก็มาร่วมงานกันชุมชนแถวนี้อยู่ริมคลองทางแคบ
รถมันเข้าไม่ค่อยได้ก็ต้องหาจุดจอดกันก็ไปจอดอยู่แถวทางเข้าบ้านในไอซ์
ในไอซ์เอาปืนมาขู่จะยิงนะฮะเพราะโมโหที่มาจอดรถขวางทางหน้าบ้าน
นี่ฮะเขาต้องเข้ามาในชุมชนเอารถเข้ามาไม่ได้เขาต้องเดินอย่างนี้ไง
นี่คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ย
เขาก็ไปจอดแถวแถวซอยแถวสุดซอยใกล้บ้านในไอซ์
ถูกปืนมาขู่จะยิงอย่ามาจอดรถขวางหน้าบ้าน

ขับรถผ่านไฟสอดส่องเข้าไปปุ๊บ

โอ้โหเนี่ยฮะคือ พอมีการเอาปืนมาขู่ไม่ให้จอดรถขวางทางเนี่ยนะ
ถึงขั้นเจ้าภาพจัดงานเนี่ยต้องมาไหว้ร้องขอชีวิตอะ
นี่ครับ แล้วก็มีคนมาเล่าให้ฟังว่าในไอซ์นะครับ
มักจะพาหญิงสาวมาที่บ้าน แต่ก็ไม่ได้กลับออกมาเนี่ยก็หลายคน
จนมีข่าวว่าพบศพหญิงสาวถูกฝังดินเอาไว้
ชาวบ้านแถวนี้ตกใจมากแล้วก็ยังกลัวกันอยู่
เกี่ยวกับเรื่องของการที่ในไอซ์ชอบเอาปืนมาขู่จะยิงใส่
เวลาไม่พอใจอะไร คนในชุมชนบอกว่าไม่อยากให้พ้นโทษออกมาเลยอะ
คือ ลักษณะพฤติกรรมแบบนี้ถือว่าเป็นบุคคลอันตราย
ถ้าพ้นโทษออกมาหรือว่าได้ประกันตัวออกมา
ก็ไม่รู้ว่าชาวบ้านแถวนี้จะปลอดภัยหรือเปล่า จอดอย่างนี้ได้ไงอะไรอย่างเงี้ย ว่ามึงจอดเงี้ยมึงโตมึงเก๋าอะไรอย่างเงี้ยแหละเขาด่าว่างั้นน่ะ
เลยเห็นดาปืนจ่อขู่เนี่ยไอ้นั่นก็ไอ้ไอ้หลานแล้วก็รีบขึ้นรถปิดประตูจะขับรถออก แล้วก็ขอร้องเถอะคุณ
เขาไม่ใช่คนที่นี่เขาคงไม่รู้หรอกก็จอดเนี่ย
จริงมันต้องมาจอดซอยนี้ไงก็ไปจอดซอยนู้นเขาก็ไม่รู้ว่า
เออซอยนี้จะมีอะไรมันมืดแล้วอะ
ยกมือไหว้เขาบอกคุณขอร้องเถอะเออเขาไหว้ป้าไหว้เถอะ
ป้าขอร้องป้าไหว้ เขาไม่ใช่คนที่นี่เขาคงไม่รู้หรอก
วันนี้มีข้อมูลใหม่ที่ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่บอกกับเรานะครับ
บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีอย่างที่เราทราบ

หาเจอแล้วเจอศพเพราะว่ามีลายศักยันต์ชัดเจน
นะอ่าออยไม่รู้ว่าจะใช่โครงกระดูกที่พบหรือเปล่าออยนี่เป็น สาวไซส์ไลน์ ถูก ต้องค่ะ ใช่ ในกลุ่มสาวไซ ไลน์บอกหายไปจริงๆแล้วมาบ้านในไอซ์จริงๆก่อนหาย ไปอะ ใช่ มีคนสวนกับแม่บ้านแต่อัน เนี้ยเหมือนกับว่าเขาก็ถูกทำร้ายจนเขาออกไปเอง แต่ก็มีตายายคู่หนึ่งแล้วก็ลูกชาย ค่ะ อืม

มีออยกับตายายคนสวนและลูกชายเป็นสี่แล้วนะ
แต่วันนี้ชาวบ้านบอกกับเราว่า
มีนักศึกษาผู้หญิงคนหนึ่งรูปร่างอ้วน
มักจะมาบ้านของในไอซ์ ในช่วงก่อนปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยมาบ่อย
แล้วหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย หายไปก่อนที่ตำรวจจะมาบุกจับในไอซ์
เมื่อเช้ามืดวันที่เก้ามกราคมคาดว่านี่ต้องเป็นหญิงสาวคนล่าสุด
ที่มาผัวพันหรือว่าในไอซ์เนี่ยพามาหรือจะอะไรก็แล้วแต่
แต่ปัญหาก็คือว่าเธอหายไปไหน

ถูกต้องแล้วมีญาติพี่น้องแจ้งความไว้ที่ไหนอะไรยังไงหรือเปล่า
ชาวบ้านบอกเห็นเป็นนักศึกษาสาวรูปร่างอ้วนท้วม
ช่วงก่อนปีใหม่มาบ่อยแล้วก็หายไปเข้าไปแล้วหายไป
ไม่เห็นไปไม่เห็นเข้าเห็นออกอีก
แล้วในไอซ์ก็มาถูกจับกลุ่มไปนะฮะ
นี่ฮะก็เลยอยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
ค้นแบบเอาให้ละเอียดเลยอะสแกนแบบให้ถี่ยิบไปเลยในพื้นที่บ้านในไอซ์
โอ้โหแต่ยี่สิบไร่นะบ้านในไอซ์

บ่อน้ำยังงมไม่ทั่วบ่อเลยอะ
ลึกสองเมตรอะนะฮะอ่า
ตอนนี้คนในอพาร์ทเมนต์ที่ ป้าในไอซ์ดูแลอพาร์ทเมนต์นี้อยู่
นี่เขาก็เริ่มทยอยออกกันหลายคนแล้ว

ตำรวจสงสัยว่าต้องมีการฆาตกรรมอำพลางแล้วก็ซ่อนศพเอาไว้ในพื้นที่บ้านของในไอซ์เนี่ยหลายศพ
แต่ตอนนี้ก็ต้องรอตรวจสอบนะฮะในพื้นที่ต่าง
วันพรุ่งนี้ตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีจะรวบรวมหลักฐานข้อมูลต่าง
แล้วก็สรุปข้อมูลกับทางสอนอเพชรเกษม
เจ้าของพื้นที่บ้านของในไอซ์เพื่อที่จะได้ดูความคืบหน้าขยายผลคดีกันต่อ
เนี่ยค่ะ เพราะคดีต้นทางเนี่ยอยู่กับตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีนะฮะ
พาคุณมาที่บ้านแล้วโอ้โหคุณเล่าให้ฟังว่าคุณเคยถูกรุมโทรมผมรับไม่ได้
ผมพาไปแจ้งความ ไปแจ้งความอาทีนี้กุ๊กกิ๊กหายเลย หายไปเลยอะ
อยู่ดีกุ๊กกิ๊กหายเลยก็สืบสวนสอบสวนนำมาสู่การจับกลุ่มในไอซ์เนี่ยแหละ
เดี๋ยวต้องตามต่อค่ะเรื่องของในไอซ์หีบเหล็กนะคะ